อกจากจะเป็นวันพักผ่อนของผู้ใหญ่แล้ว

ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้เด็กก็จะได้มีวันหยุดได้เล่นได้อะไรกันนะคะ
อย่างฝาแฝดสายฟ้ากับพายุคุณผู้ชม
เขาอยากจะทำหน้าเก๊กโหด
แต่ต้องบอกว่าทำเอามาออกมาแล้วเนี่ย
บนโลกโซเชียลเขาอยากจะฟัดมากกว่า
คือตั้งใจจะทำหน้าโหดแต่กลับออกมาน่ารัก
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปหน่อยค่ะ เอายังไงอะ แล้วยังไงต่อ อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะเด็กสองคนนี้นะ
กลัวมากเลย ไป ออกมาเร็วออกมาเร็ว โอ้ยน่าเอ็นดูเนาะ
ผมก็ตะมุตะมิเหลือเกินนะลูกนะ
และพูดถึงเรื่องความสนของเด็กต้องไปถามคนนี้ค่ะ

อย่างน้องปีใหม่ไปเล่นกับน้องสายฟ้าพายุ
ก็มีช็อตที่ฉีกแข้งฉีกขา
คุณแม่อดเขินแทนไม่ได้จริง
ซึ่งพี่แอฟก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติของลูกสาวนะ
เพราะเพิ่งจะไปเรียนยิมนาสติกมา

ชวนน้องออกมายืดแข้งยืดขากันหน่อยนะคะ

ที่ได้รับเชิญเป็นบทนางเอกตอนเด็ก

ลูกสาวเนี่ยดูเหมือนจะติดอกติดใจ

ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต
ก็มันก็อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างปรับบ้างหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นรับเชิญนี่แหละแม่ถึงให้
ค่ะเขาก็สนุกสนุกมากติดใจ
ถ่ายเสร็จยังไม่ยอมกลับบ้านเลยไปนั่งเกาะอยู่กับพี่สัน
นั่งอยู่นั่งช่วยกำกับด้วยเลยค่ะ
ต้องหันไปดูหน้าผู้กำกับด้วย

เขาชอบฉีกขาอยู่แล้วหมายถึงว่าแบบ
คือเขาเรียนบัลเล่ไงคะแล้วก็ไปเล่นกับน้องแล้วก็
ก็คงพยายามหาอะไรเล่นแต่ก็คงลืมไปว่าน้องเป็นผู้ชายเนอะ
แต่ก่อนนั้นเขาก็ต้องเต้นอะไรกันอะไรอย่างนี้
แต่พอเรื่องเต้นก็เป็นกิจกรรมที่แบบ
เขาก็สนุกด้วยกันได้

นะคะปีใหม่เนี่ยเขาเป็นสายลุยอยู่แล้วส่วนเด็กอย่างสายฟ้าพายุก็เป็นสายตามตามพี่ใหญ่
จะบอกว่าเต้าอ้วงพายุนี่ฉีกแข้งฉีกขาตัวอ่อนไม่เบาเหมือนกันนะ

นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าคลาสนะคุณผู้ชม น่ารักทีเดียวนะคะ นั่นน่ะสิ